ทำไมผมผมได้เจอแต่ข่าวแบบนี้

ตอนอ่านข่าวขี้หมา

อะ เป็นเส้น

อะไรอะ ยี่ห้อ

มองโลกในแง่ดีมาก ครับ

มันคือพญาติไหม

พยายามเคลียร์พยายามดึง

แต่มันไม่ขยับขยื่นเหมือนตัวพญาติ
แต่ก็ไม่เคยเห็นเนื้อหมูมีเส้นแบบนี้มาก่อน

ต่อมาผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับก็อัปเดตว่า

มันมีลักษณะเหมือนเนื้อหมูถูกทุบจนแตก

ห้างที่ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อหมูเด้งมาก็ติดต่อ

โดยจะเอาหมูเด้งแพ็คใหม่มาให้เธอแทนด้วย

ไม่ใช่พญาตืดหมูอย่างแน่นอน

อ๋อ นี่คืออะไรอะ